คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเราขอเอาใจสาวกันหน่อยดีกว่า
จะมาเปิดลิสต์โฉมหน้าลูกชายาทคนบันเทิงค่ะ
แต่ละคนตอนนี้บอกเลยว่ากำลังโตเป็นนุ่ม
พี่แจ๊คกรุณากลืนน้ำลายและท่องนโมสามจบเอาไว้นะคะ

อยากจะเป็นสะพ้ายบ้านไหนเตรียมจดชื่อกันได้เลยค่ะ
มาเริ่มกันที่ลิสต์คนแรกกันเลยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะอันนี้งานดีจริงค่ะ
ส่งลูกชายคนเล็กของแม่หมิวละลิตาเข้าประกวดนี่
จำได้ไหมน้องอีตันเมื่อก่อนตอนเด็ก
ด็กเนี่ยสไตล์แบบฝรั่งฝรั่งผมแดงผมทองนะ
น้องอีตันศักดิเดชสสิประพาค่ะ
โตเป็นนุ่มแล้วนะคะยิ่งโตก็ยิ่งหล่อค่ะ
ออร่าจับสูงยาวข่าวดีอุ้ยสวดทรงแบบนี้
สาวบอกเลยว่าเป็นนายแบบได้สบายเลยนะครับ
ปีนี้น้องอีต้าลูกแม่หมิวจบไฮสคูลแล้วค่ะ
อายุ สิบแปด ปีนั่นเองนะคะ จบการศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติ

แล้วก็ยังเป็นที่น่าจับตามองด้วยว่าน้องอีตันเนี่ย
อาจจะตามรอยแม่หมิวเข้าวงการบันเทิงก็ได้
เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีผลผ่านผลงานละครมาแล้ว
เดินแบบถ่ายแบบเล็กน้อยโฆษณาน้องผ่านมาหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้สาวนับวันรอได้เลยนะคะ
นอกจากจะติดตามผลงานก็อยากจะสมัครเป็นสะพ้ายแม่หมิวนะคะ
ยอดเลยน้องอีตันเนี่ยหน้าตาคล้ายแม่หมิวมันเหมือนกัน
เท่อะพระเอกอนาคตแน่เลยอะ
จากแม่หมิวค่ะจากครอบครัวนี้นะคะ
มาที่คุณอีกหนึ่งคุณแม่ก็ดีกรีนางเอกเหมือนกันนะคะ

เห็นแววความคมเข้มแต่ดูอบอุ่นนะคะ

น้องแม็กซ์เนี่ยตอนนี้อายุสิบห้าปีนะคะ

เพราะน้องเนี่ยเรียนอยู่ระดับที่

เผลอแป๊บเดียวเนี่ยโตเป็นนุ่มหล่อเลยจ้า
นอกจากจะโตเป็นนุ่มหล่อวันหล่อคืนแล้วนะคะ
สาวเนี่ยยังพากันยกฉายา

แล้วก็ไอจีของแม่แหม่มเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า
ลูกทุกคนเข้าครัวทำอาหารเก่งมาก

สิรินฟาร์มสบายแล้วนะธุรกิจครอบครัวเนี่ย

อาจจะด้วยแบบว่าเรียนต่างประเทศไงก็ต้องดูแลตัวเองเป็นกับคงกับข้าวก็ต้องทำเป็นนะคะ พี่แจ็คล้างจานเป็นไหมช่วยน้องล้างจานนะ

ป้ามาก นี่ล่าสุดเลยนะคะ คุณผู้ชมขอแนะนำน้องเอเออชิรกรค่ะหลานชายของคุณโทนี่รากแก่นค่ะ น้องเอเอนะคะ เป็นลูกชายของ
คุณแอนนี่รากแก่นพี่สาวคนโตของบ้านนั่นเองค่ะ
มาในแนวแบบโอป้าสลังเฮ

โพสต์ภาพนี้โพสต์ภาพคู่นี้นะคะ

ค่ะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะเรียกว่าโซเชียลสะเทือนเลยค่ะ
เพราะว่าน้องหล่อมากจริงคุณผู้ชม
ตอนนี้น้องเอเอนะคะอายุสิบห้าปีเต็มค่ะ
แล้วต้องบอกว่าได้สายเลือดศิลปินมาจากคุณยายบานเย็นเต็มค่ะ

เป็นมือกีต้าให้กับวงดนตรีของโรงเรียนด้วยนะจ๊ะ
ที่สำคัญนะคะน้าโทนี่บอกเลยว่า
ไฟเขียวพร้อมให้เข้าสู่วงการเต็มที่
โอ้โหดิฉันเตรียมแล้วนะคะไม่ได้เตรียมสมัครไปจีบอะไรนะคะ

เพราะว่าแววมาเป็นแบบสายอาร์ติสเหมือนคุณโทนี่เลยเนาะนะคะ